ค่ะ สคริปต์เพลงมีทั้งหมดสิบหกเพลง
เราเล่นเป็นเอ่อเล่นมาจนถึงเพลงที่สิบห้าแล้ว

จะเป็นจะการเป็นการเล่นเพลงสุดท้ายเพลงขอคืนเพื่อเพื่อ ก็ อืม
กำลังพูดเข้าเพลงจะลาเนี่ยแหละ ค่ะ
อยู่ดีเขาก็ ล้มลงไปนอนกับกับพื้นเวที
ซึ่งตอนแรกเนี่ยยังคิดว่าเป็นมุก ยังคิดว่าเป็นมุก ค่ะ
แต่เอ๊ะมันนานเกินไปละ ก็เลยเข้าไปดูอืม
ทีนี้เข้าไปดูแล้ว ฟันอะขบกราม ตาเหลือกอะไรเงี้ยครับ อืม
แล้วมี มีน้ำลายออกแล้วอะครับ เก่งอะชักเก่ง ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยเอามือล้วง ล้วงฟันง้างฟันไว้ แล้วก็ ค่ะ
มันก็มีคนเสนอตัวเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยมันไม่รู้ใครเป็นใครบ้างไงค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่า ตรงนั้นเราก็อยากจะให้ อยากจะให้คนที่มันทำ
อะแล้วเพราะเราทำไม่เป็นไง ตัวเย็นไหมคะพี่ตอนนั้น เย็นนะ
ตอนแรกเย็น เย็นมันค่อยๆเย็นแล้วก็สักพักมันอุ่นขึ้น
ไม่รู้จะทำยังไงอะ แล้วมันก็มีคนเสนอตัวว่าเป็นหมออืมอืม
เราก็ ค่ะพี่สุดท้ายมันก็มันมันช้าไปอะส่งโรงพยาบาลช้าไป อืม
นานแป๊บ เดียวไม่นานเพราะว่ามันเป็น รถหัวใช่ไหม คือ อืมอืม
แต่คือหมอเขาก็บอกมามาถึงโรงพยาบาลช้าไป
ถึงแม้ว่าจะช่วยกระตุ้นด้วยไฟฟ้าเนี่ยหมอ ทำสองครั้งนะครับ อืม ค่ะ
แล้วก็วิธีปฏิบัติก็คือจะดูทำและดูภายในสามสิบนาทีถ้าไม่
ถ้าไม่ฟื้นถ้าไม่ถ้าไม่ถูกกระตุ้นแล้วมีผลตอบรับมาเนี่ย
มันจะไม่ใช่ละ มันจะไปไม่ได้กลับมาไม่ได้ละ อืมอื
แล้วหมอก็บอกว่าถ้า ถ้ากลับมาเนี่ยก็สมองอาจจะ ทำอะไรไม่ได้
เพราะมันขาดออกซิเจนไปหลายนาที แล้วหมอตรวจเลือดเจอค่าน้ำตาลขึ้นตั้งสามร้อย อืม อืม
พี่โจแกได้ ไปตรวจบ้างไหมคะไม่เคย เคยไป ตรวจแต่ว่า ไม่มี อืม ไม่มีไม่มี ไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มีไม่มีอาการอะไรคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีเขาไม่ได้เป็นคนป่วยง่ายๆนะ
เห็นเขาแบบว่าเออลักษณะอย่างนั้นแต่เขาก็ไม่ได้แบบคนไม่สบายหรืออะไรเงี้ย
ค่ะพี่ คือพี่ไม่ได้ใส่ใจที่จะฟังแล้วอะตรงนั้นนะเพราะว่ามันมันมัน
มันไม่ใช่แล้วเอาเฉพาะหน้าก่อนนะแต่แต่จากที่เราดูแล้วถ้ามันมาเร็วอะ
ความช่วยเหลือมันมาเร็วมันก็มันก็น่าจะยังยังยื้อได้นะ ค่ะ อืม
นี่มันมันนานจนแบบว่าเขากระตุ้นด้วยไฟฟ้ามันก็ไม่ตอบสนองแล้วอะ อ๋อ อืม
ในในระหว่างเล่นคอนเสิร์ตนะคะโบเห็นว่าพี่โจมีไปนั่งหรือแบบมีการเช็ด
เหงื่ออยู่ตลอดเวลาซึ่งมันมี อาการเตือน ออกมาใช่ไหมคะพี่ อืม ใช่ใช่ซึ่งพอพอมาใช่ใช่ใช่ถูกครับ
กติเขาไม่เป็นอย่างนี้ปกติก็เล่นเล่นทั่วไป แต่พอพี่เกิดเหตุการณ์แล้ว
พี่ก็มีโอกาสได้มาดูเทปเหมือนกันก็เห็นเหมือนที่น้องนั่นแหละ ค่ะ
แล้วก็มีช่วงประมาณเพลงที่สิบสาม เพลงที่สิบกว่าแล้วแบบว่าเขาเริ่มนั่ง
ไปนั่งเก้าอี้ แต่ตอนนั้นน่ะมันเราทำงานอยู่ไง อ่า
เราโชว์อยู่ไงเราก็ไม่มีเราเราไม่มีสมาธิที่จะแบบไปไป
เขาไม่มีใครไงตอนนี้ก็เลิกกับแฟนไปได้ประมาณ
สามปีกว่าแล้วก็ไม่มีใครอยู่คนเดียวก็ดูแลกันมาตลอดนั่นแหละ
ผมก็ดูแลเขาแล้วก็ไม่มีใครไงไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดเวลา
นอกจากการทำงานแล้ว ก็ได้แต่บอกเขานะว่าเออไม่ให้ไม่ต้องห่วงไง อืม
คือตอนนี้ปัญหาคือเขาจะมีพ่ออยู่ ยังมีพ่อ อืม
ก็ญาติอื่นๆก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แล้วถ้ามีพ่อเนี่ยอาจจะต้องช่วย ช่วย ดูแลกันอะไรเงี้ยอืม
อาจจะต้องมีการจัดคอนเสิร์ตอะไรหรือว่าอะไรที่ที่ที่เพื่อนๆศิลปินทำได้
เดี๋ยวจะมีก็คงจะมานั่งคิดกันอีกทีหนึ่งนะครับ